ยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะคะอันนี้เป็นเหตุการณ์ซัดกันนัวกลางถนน
อยู่มีกระบะคันหนึ่งจอดกลางถนนมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งขี่มาแล้วก็จอดต่อท้ายตาม
หลังจากนั้นค่ะก็มีคนลงมานะคะเอาก้อนคอนกรีตเนี่ยปลาใส่กระจกรถกระบะ
เท่านั้นแหละค่ะตะลุมบอลกันนัวเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
ครั้งคลิปแบบนี้คือ ภาพเหตุการณ์มันแรง

คราวนี้มันทำให้เหตุการณ์ดูซอฟต์ลงไป แต่จริงๆแล้วมัน ถูกต้อง

เขาลงจากรถมาปุ๊บก้มหยิบก้อนคอนกรีตแล้วเครื่องใส่กระจกรถกระบะฝั่งคนขับทันทีเลยค่ะ
ครับเนี่ยแล้วก็เหมือนมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็แบบเครื่องอยู่
หลายครั้งเหมือนกันนะคะซึ่งพอสักพักนึงค่ะ
คนที่เป็นคนขับรถกระบะเนี่ยเปิดประตูลงมาแล้ว
ยังคุยกันอยู่ยังทะเลาะกันอยู่มีปากเสียงกันอยู่สักพักหนึ่ง

ไม่หยุดยังทุบอยู่เรื่อยเนี่ยค่ะเดินกลับมาที่รถบ้าง
สักพักหนึ่งคนขับรถกระบะทนไม่ไหวอะค่ะลงมา อืม
พอลงมาอันนี้อันนี้มีเหมือนกับว่า อันนี้เหมือนว่าคน
ต่อว่าคนที่แบบจอดอยู่ข้างหลังแต่คือคุณขวางทางเขาไงมีกล้องไง
คือเอาว่าไม่เลิกไม่มีเรื่องไม่เลิกอะค่ะคนก็พยายามห้าม
สุดท้ายต่อยกันนัวกลางถนนเลยเนี่ยคนนั้นอุตส่าห์แบบ
เอาก้อนคอนกรีตไปเก็บริมทางให้นะคะ เขาบอกว่าตะลุมบอลกันชุลมุนมาก
จนคนที่คว่างตอนแรกรู้สึกว่าจะล้มคว่ำลงไปกลางถนนเลยเนี่ย
ลงมาแล้วฮะเดี๋ยวดูนะฮะอันนี้คือคนขับรถกระบะนี่ครับ
แล้วคราวเนี้ยไม่มีใครหยุดใครอยู่แล้ว เออ แล้วพลเมืองดีคนนั้นก็มาช่วยอีกฮะ
อ่าเป็นยังไง คนที่มาห้ามตอนแรกก็ ก็ ผสมด้วยเนี่ย ก็ผสมไปด้วย
อีกคนต้องมาห้ามอีกคือห้ามกันเป็นทอดเนี่ยค่ะ
เลยแบบว่าขยายวงกันไปสองสามสี่คนเฉยเลย ก็ต้องลำบากคนอื่นลงไปห้ามเพิ่มอีกนะคะ
เรื่องนี้เป็นกระแสวิภาควิจารณ์เยอะมากเลยถึงพฤติกรรมของผู้ชายที่ใส่เสื้อน้ำเงิน
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเอาก้อนคอนกรีตไปปลาใส่เขาก่อนครับ
ทีมข่าวเราตรวจสอบก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงรายเมื่อสามมีนาคมค่ะ
นายอาจเตียนน้อยผู้ช่วยนายมรกฏโกเมนผู้สมัครสอสอพักพลเมืองไทย
เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดเชียงรายบอกว่าเขาเป็นคนขับรถกระบะเอง
เขาขับออกมาจากที่ทำการสาขาพักใกล้กับสถานีขนส่งเชียงรายแห่งที่หนึ่ง
เพราะจะเอาป้ายหาเสียงไปติดตามจุดที่บริเวณสามแยกฝั่งมิน
พอถึงสามแยกประสบสุขค่ะกำลังจะเลี้ยวซ้ายไปตามเส้นทางบนถนนพหลโยธิน
ก็มีผู้ชายลักษณะเหมือนมึนเมาขี่จักรยานยนต์สีชมพูขาว
ขวางทางที่บังคับเลี้ยวซ้ายรู้ชื่อก็คือนายวิรัตนันตี
เขาก็เลยบีบแตรส่งสัญญาณขอทางเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับเบียดออกไปบนถนนพหลโยธิน
เท่านั้นแหละค่ะก็สังเกตเห็นทางกระจกหลังนี่แหละนะว่า
นายวิรัติคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาติดติดตัวเขาเองอะไม่อยากจะมีเรื่อง
เพราะมีงานต้องทำก็พยายามขับหนีแต่พอถึงจุดเกิดเหตุรถมันติดไฟแดงพอดีค่ะ
ระหว่างนั้นนายวิรัติก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาทันจอดลงจากรถปุ๊บก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง
เอาก้อนคอนกรีตนี่แหละเครื่องใส่กระจกฝั่งเขาเลย
เขาบอกเขาตกใจมากนะตอนนั้นพอได้สติถึงได้ลงมาจากรถ
แล้วเหตุการณ์ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะตะลุมบอลกันอยู่กลางถนน
พลเมืองดีต้องมาห้ามกันจ้าละวันแล้วก็จับตัวนายวิรัติคนนี้
ส่งตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป